ดังนั้นเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนเลย
ภาคใต้ด้วยความเป็นห่วงฮะเตือนกันเลยนะครับ
บ้านเรามีปัจจัยที่ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
ไม่ว่าเป็นปัจจัยจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้

แต่ทีนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝน
มันพัดปกคลุมคือมันมาจากทะเลจีนใต้นะคุณ

แล้วก็ไปปกคลุมฝั่งของฝั่งทะเลของมาเลเซีย

เคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยตอนล่างนะครับ
แล้วก็ผ่านไปสู่ฝั่งทะเลอันดามัน
และตอนนี้มันเคลื่อนตัวลงมหาสมุทรอินเดีย

ตั้งแต่การเคลื่อนตัวเข้าเคลื่อนตัวออก
แรงเหวี่ยงของมันนะฮะรัศมีของมันเนี่ยนะครับ

พัดปกคลุมโดยเฉพาะในส่วนของ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างอยู่เนี่ย

่อมฝนที่มาจากมาเลเซียนะฮะ
แล้วก็ข้ามพาดผ่านบ้านเรา

ทำให้มีฝนตกหนัก สองสาม วันติด

่อมฝนตัวนี้แม้จะลงมหาสมุทรอินเดียแล้ว

วงล้อของมันบางคนก็บอกรัศมีของมัน

ตอนนี้นะครับมีคำเตือน สิบสอง จังหวัด
ที่ต้องระมัดระวังอันตราย
จากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง

ก็คือสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
ขึ้นลมในทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ

แต่ว่าอ่าวไทยคลื่นลมจะค่อนข้างสูง

มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เขาเตือนเลยเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่ง

ส่วนเรือประมงทั่วไปถามว่าออกจากฝั่งได้ไหม

ปักทงแดงเมื่อไหร่ท่านห้ามออกทันทีนะฮะ

พื้นที่ชายฝั่งพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่รุ่ม
ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้นะครับ

ฝนอาจจะลดลงฟ้าเปิดแดดออกบ้างแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่น้ำที่มัน
ฝนที่มันตกลงมาน้ำที่ไหลจากที่สูง
มันจะได้ระบายลงบ้างนะฮะไม่งั้นก็จะหนักอยู่แบบนี้นะครับค่ะ

ภาคเหนือครับภาคเหนือเจ้า
หรือว่าคนอีสานบ้านเฮานะฮะ
ภาคเหนือนี่น่าจะต้องเตรียมผ้าห่มเตรียมเสื้อผ้ากันหนาว
ใช่นะครับเพราะว่าภาคเหนือถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน
แต่เสี่ยงเฝ้าระวังอากาศหนาวจัดนะคุณ

หนาวจัดนะครับในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่สูงยอดดอย
รวมถึงภาคอีสานตอนบนนะฮะยอดภูต่างนะครับ
ก็ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
มาลัยนะฮะมันพาดผ่านประเทศจีนเข้ามาปกคลุมบ้านเรา
ยอดดอยยอดภูอย่างที่บอกคือหนาวถึงหนาวจัด
ถ้าหนาวจัดนี่คืออุณหภูมิประมาณ เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสลงมา
ก็คือถึงประมาณศูนย์องศาเซลเซียสเรียกว่าหนาวจัดแล้ว
กรุงเทพมหานครท่านอาจจะได้สัมผัสกับอากาศที่เย็น ยี่สิบ องศาเซลเซียส
กรุงตื่นเต้นแต่คนบนพื้นที่สูงเขาเดือดร้อน
ก็มีภัยหนาวเข้ามาคุกคามนะ
และยิ่งหนาวจัดนี่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย
ผู้สูงอายุนี่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ